ไปดูที่ศรีราชาชนบุรีจริงมันเป็นอุบัติเหตุคุณผู้ชม
มีคนขี่รถจักรยานยนต์ล้มกู้ภัยก็ไปช่วย
แต่เพื่อนของคนเจ็บเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร
จู่ลุกขึ้นมาออกท่าออกทางคล้ายกับองค์ลงแบบนี้ครับ
ไม่รู้องค์ลงหรือว่า เมาลง เมาเยอะขนาดนี้หรือเปล่า
ถึงได้ออกท่าออกทางแบบนี้นะฮะอยู่
แล้วมาลำอะไรมาโชว์ท่าอะไรแบบนี้
องค์ลงหรือเปล่ากู้ภัยก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้

วัยรุ่นชายสองคนขี่รถมา
ล้มบาดเจ็บแล้วคนขี่รถเนี่ยเมาด้วยเขาก็เลยประถมพยาบาลอยู่นะแต่คนเจ็บเนี่ยไม่ยอมให้ทำแผลจากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นอีก สามสี่ คนโดนมาดูเพื่อนเดินมาดูเพื่อนที่เมาแล้ว
ไปพักหนึ่งกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเลยก็พานุ่มคนนี้นะออกไป
แล้วก็คนเจ็บก็ออกไปด้วยเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาอื่นตามมา
งงกันไปตามตามกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจากน่าจะเมาทั้งกลุ่มนะฮะ